แล้วก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะ
เป็นกลุ่มเด็กเป็นเด็กสองกลุ่ม
เด็กคนแรกเป็นคนเขาปฏิบัติการคนเดียว
อีกหนึ่งกลุ่มที่ทำความดีเขามากันหลายคนนะคะ
คนแรกเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ภายในห้างแห่งหนึ่ง
โดยที่ไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำว่าในกระเป๋าสตางค์มีเงินกี่บาท
รีบเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่รอปภให้ประกาศหาเจ้าของ
สรุปเจ้าของดีใจมากที่ได้กระเป๋าตังค์คืน
เพราะว่าในนั้นมีเงินถึงสี่หมื่นบาท
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะคะเป็นเด็กปห้าเก็บมือถือได้
ตามหาเจ้าของจนเจอเหมือนกันนะคะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในภาพนี้นะคะ
ขณะที่เด็กชายธนพัฒน์ปิยพงศ์หรือน้องกาฟิลแปดขวบเท่านั้น

เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษาที่ตรังเอากระเป๋าสตางค์ที่เก็บได้
พี่ครับพี่ครับผมเจอกระเป๋าตังค์ครับพี่
ประกาศหาให้หน่อยว่าเป็นของใครนะคะ
โดยที่น้องกาฟิลไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำว่าในนั้นมีเงินเท่าไหร่นะคะ
พอประกาศปุ๊บมีผู้ชายสองคน
แจ้งว่าตัวเองเป็นเจ้าของเดินมารับกระเป๋าสตางค์ทันที
โดยก็ในภาพก็มีการยืนนับแล้วก็ควักเงินเป็นสินน้ำใจให้กับน้องกาฟิลด้วย ครับ
บาท ซึ่งน้องกาฟิลก็ดีใจแล้วก็ไปวิ่งเล่นต่อไปตามภาษาเด็กนะคะ

เช่าพื้นที่ขายน้ำหอมในห้าง
รับน้องกาฟิลไปทำคือคือหมายถึงว่าเขาเป็นญาติเขาก็รับ
ในในขณะที่น้องกาฟิลกลับจากโรงเรียนก็เดินเล่นอยู่ในห้างนี่แหละ นะคะครับ
เป็นภาพของน้องกาฟิลถือเงิน ยี่สิบ บาทอยู่หน้าร้านน้ำหอมของตัวเองแล้วก็ข้อความ
กาฟิลเก็บเงินได้ สี่หมื่น บาท คืนเจ้าของเรียบร้อย ได้รับสินน้ำใจ ยี่สิบ บาท
จากนั้นก็มีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดย
เฉพาะชื่นชมว่าเป็นเด็กดีจังเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปตามหาน้องกาฟิลนะคะน้องกาฟิลเขาเล่าให้ฟังอีกสักครั้ง
บอกว่าเดินวิ่งเล่นอยู่ในห้างเห็นกระเป๋าสีดำตกอยู่
ก็เลยรีบเอาไปให้ประชาสัมพันธ์ประกาศตามหาเจ้าของ
แล้วก็ส่งให้เจ้าของคืนได้เจ้าของเนี่ยให้ตังค์มายี่สิบบาทนะคะ
ฟิลบอกว่าภูมิใจมากเลยไม่คิดอยากได้ของคนอื่น
กลัวตำรวจจะจับ กลัวโดนแจ้งความ
แล้วก็ไม่คิดว่าในกระเป๋านั้นจะมีเงินมากเท่าไหร่
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษา
มอบเกียรติบัติเชิดชูความดีและเป็นขวัญกำลังใจให้กับกาฟิลต่อไป

แสดงว่ากาฟิลได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาดีนะ

อีกหนึ่งเด็กดีค่ะที่บุรีรำมีการมอบเกียรติบัตร
ยกย่องเชิดชูเด็กนักเรียนป ห้า โรงเรียนอนุบาลชำนิ

คนนี้เขาเก็บมือถือได้แล้วก็รีบส่งเจ้าของนะคะ
ชื่ออะไรกันบ้างชื่อเด็กชายชาญชัยชาญชาติ
เด็กชายนัชพลนาคินชาติ
และเด็กชายณฑีการทัพทิมอ่อน
ทั้งสามคนเก็บโทรศัพท์มือถือได้ที่ถนนข้างวัดชำนิชนะตาราม

ตำรวจติดตามหาเจ้าของให้หน่อยนะคะ
ซึ่งตำรวจได้ส่งคืนนางสาวยุพินสวพันธ์เป็นที่เรียบร้อย
เด็กชายทั้งสามคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยตอบพร้อมกันเลย
โทรศัพท์ไม่ใช่ของตัวเองก็อยาก ส่งคืนเจ้าของสิครับ เพราะคงเสียดายที่ทำโทรศัพท์มือถือหายและพวกผมก็ภูมิใจมากด้วยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ครับโอ้ สุดยอดฮะครับ อืม นะครับ